คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราเห็นภาพการโดยสารเรือคลองแสนแสบของประชาชน
ที่ค่อนข้างจะเบียดเสียดกันนะครับแล้วก็หวั่นว่า
วันนี้ครับทางด้านของกระทรวงคมนาคมนะฮะ
โดยกรุงเทพมหานครเองก็มีการเชิญกรมเจ้าท่า
ไปหามรือกันถึงแนวทางในการเว้นระยะห่างทางสังคมของผู้โดยสาร
ที่โดยสารเรือในคลองแสนแสบนะครับ
ผู้โดยสารต้องมีการปรับตัวอย่างไรติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
ตามท่าเรือในคลองแสนแสบที่ปกติเต็มไปด้วยประชาชนจำนวนมากใช้บริการ
แต่ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า
ทำให้ผู้ประกอบการเรือหางยาวที่วิ่งในคลองแห่งนี้แต่ละลำ
ต้องเพิ่มมาตรการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล
โดยนำแถบริบบิ้นมาติดที่เก้าอี้โดยสารเป็นสัญลักษณ์
โดยให้ผู้โดยสารนั่งเก้าอี้หนึ่งตัวหนึ่งคน
เป็นแนวทางจัดระเบียบผู้โดยสารทางเรือ
ที่กทมขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการ
และตามท่าเรือจะมีเจ้าหน้าที่จากกรมเจ้าท่า
คอยประชาสัมพันธ์ให้ผู้โดยสารสวมใส่หน้ากากอนามัย
เรือโดยสารลักษณะประเภทเรือหางยาว
ลำจะสามารถจุผู้โดยสารได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คน
มีบางลำจุได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ทั้งผู้โดยสารนั่งและยืน
แต่ปัจจุบันหลังมีการประกาศขอความร่วมมือ
ทำให้ต้องจำกัดจำนวนผู้โดยสารต่อเที่ยวลง
และจะไม่อนุญาตให้ผู้โดยสารยืนโดยสารบนเรือ
ทำให้จำนวนผู้โดยสารลดลงเกินครึ่ง
คนขับเรือยอมรับว่าได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน
เพราะปกติหนึ่งวันจะวิ่งเรือได้ประมาณ ห้าถึงหก เที่ยว
ต้องลดลงเหลือเพียงวันละ หนึ่งถึงสอง เที่ยวเท่านั้น
ไม่คุ้มกับค่าเชื้อเพลิงที่ต้องเติม
มันพักเราก็ขาดไม่มีรายได้
ด้านเรือด่วนเจ้าพญาก็ไม่ต่างกัน
แต่ละท่าเรือจำนวนผู้โดยสารลดลง
เพราะอยู่ในช่วงประกาศล็อกดาวน์ทำให้เรือด่วนเจ้าพญาส่วนใหญ่
ก็จอดเทียบท่าไม่ได้ออกวิ่งทุกลำ

ก็ใช้มาตรการเว้นระยะห่างบนเรือเช่นกัน
เก้าอี้จะมีการติดป้ายห้ามนั่งเกินหนึ่งคน
ซึ่งได้รับความร่วมมือจากผู้โดยสารเป็นอย่างดี
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน